ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเลยค่ะมีเพื่อนชวนกันไปหาเขียดในป่า
ปรากฏว่าเข้าใจว่าเป็นสัตว์ป่ายิงใส่อ้าวเป็นเพื่อนตัวเอง

ภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะร้องไห้แทบขาดใจนี่
เพราะว่าที่ร่างของผู้เสียชีวิตเป็นรูพลุนสี่สิบกว่ารูอะค่ะ
เสียชีวิตอยู่ร่องน้ำสวนกล้วยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ผู้ตายคือนายสำเรียงเย็นขันอายุห้าสิบห้าปีเป็นทหารพรานศรีสองรักยี่สิบเอ็ดอำเภอด่านซ้าย
ถูกยิงที่หน้าที่คอที่อกสามสิบรูที่แขนซ้ายอีกสิบรูคุณผู้ชม
เจอปืนลูกซองค่ะเป็นกระสุนนะคะนัดหนึ่งอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
ห่างไปสักเมตรหนึ่งเจอปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ปลอกกระสุนปืนลูกซองที่ยิงแล้วอยู่ในลำกล้องหนึ่งปลอก
แว่นตากระจกแตกไปข้างหนึ่งคล้องใส่เขียดหนึ่งอัน
ไฟส่องกบหนึ่งอันตกอยู่นะคะทั้งหมดนี้เป็นของผู้ตาย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรในเมืองมนต์ไพรพิบาล
เพื่อนผู้ตายตอนแรกเขาบอกแบบนี้ก็มากันเถียงนาไปหาเขียด
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก็แยกย้ายกันออกหาเขียด
แล้วตัวผู้ตายถือปืนลูกซองยาวออกไปด้วยครับ
ดีดีได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดนึงคิดว่าผู้ตายยิงสัตว์ป่าได้
พอไปดูอ้าวกลายเป็นเพื่อนถูกยิงตอนแรกอ้างแบบนี้
ว่าเพื่อนยิงสัตว์แต่อ้าวเพื่อนถูกยิงซะงั้น
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ครับ
มาไต่เส้นกันนะครับ มามามาตามหลังมาตามหลังเออผมออกมาก็มาได้ยินเสียงปืน แล้วก็มาตาม
ยิงได้แล้วครับก็เลยมาดู ผมก็รีบมามาหา มาแล้ว
ฮึกบ่ฮึกบ่อย่างไรครับ บ่บ่มีตอบรับครับ แล้วไม่ตอบ
แล้วไปดูแล้วเป็นยังไง ก็ผมก็ซองห้าก็เห็นเห็นหัวไฟนะครับ
เห็นเขาไฟก็เอ้าผมก็พูดเข้าไปห้าเลย
แล้วสภาพที่แกนอนเสียชีวิตนี่อยู่ นอนง่ายครับ นอนหงายนะ
ยังหายใจอยู่ไหมหรือว่าเสียชีวิตเลย บ่ใช่ครับดังอื้ออื้ออยู่
นี่ตอนแรกอ้างแบบนี้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ครับ
แต่ตำรวจบอกว่ามันแปลกไม่น่าเชื่อ
เพราะว่าโดนยิงในระยะไม่เกินสามเมตรนะผู้ตายอะครับ
ไม่น่าจะเป็นแบบโอ้โหปืนลั่นหรือเป็นอะไรอะไรแบบนี้
พอถูกเค้นสอบทั้งคืนเนี่ยนะสุดท้ายรับสารภาพอืม
ว่าเป็นคนยิงเองอ๋อก็เลยนำตัวไปทำแผนเนี่ยค่ะครับ
นายมือมนต์บอกว่าตัวเองกับเพื่อนก็คือนายสำเรียงเนี่ยนะชวนไปหาเขียดกันช่วงค่ำเมื่อวาน
นายสำเรียงอยู่ที่ร่องน้ำสวนกล้วยตัวเองอยู่บนเนินเขาห่างกันประมาณยี่สิบห้าเมตร
เห็นแสงประกายเหมือนตาของตัวอีเห็นก็เลยใช้ปืนลูกซองยาวเบอร์ร้อยยิงไปนัดหนึ่ง
แล้วก็ลงไปดูมันไม่ใช่อีเห็นเพื่อนของตัวเองนี่แหละ
นอนหายใจรวยรินอยู่ตรงนั้นเลย นายเมืองมนต์บอกว่าก็อุ้มเพื่อนออกมาจากจุดเกิดเหตุ
มาได้เมตรหนึ่งเพื่อนเสียชีวิตก็เลยเอาปืนลูกซองยาวของเพื่อนที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
หักลำกล้องเอากระสุนออกแล้วใส่ปลอกกระสุนที่ยิงแล้วลงไปแทน นี่ อำพรางแบบนี้
แล้วตัวเองก็กลับไปเถียงนาเอาปืนลูกซองยาวของตัวเองไปซ่อน
แล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจคือพยายามจะให้ทำให้เห็นว่า
เพื่อนทำปืนลั่นใส่ตัวเองอะไรแบบเนี้ย
ก็เป็นเห็นครับ เป็นอีเห็นครับก็เลยยิงไปครับยังกินนัก
นัดเดียวครับ แล้วส่วนสาเหตุที่จะต้องเปลี่ยนปลอกกระสุนนี่เพราะอะไร
เพราะว่า เจ้าหน้าที่มามาแค่ญาติพี่น้องเข้ามาไล่แล้ว
ผมยันเขาทำร้ายเอาครับ อืมสุดท้ายพอไปค้นที่เถียงนานะคะ
ก็เจอปืนที่ใช้ในการก่อเหตุจริงเจอปืนเจอกระสุนก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
คนก่อเหตุก็อ้างว่ากลัวญาติของผู้ตายจะโกรธก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยอำพลางด้วยวิธีแบบนี้อ้างว่าไม่รู้ไม่เห็น
สุดท้ายก็จนมุมการสอบปากคำของตำรวจก็รับสารภาพจนได้
คดีแล้วนะฮะที่ไปหาสัตว์ตอนกลางคืนหาของป่าหาสัตว์ป่ากลางคืนไปด้วยกันอย่างนี้
แล้วก็คิดว่าเป็นสัตว์แล้วก็ยิงเข้าไปแล้วก็โดนเพื่อนตาย
โดนโดนคนที่ไปด้วยกันตายเนี่ยหลายครั้งแล้ว ครับ อืมนะคะอันตราย